มีคนเอารถไปตรวจสภาพรถที่สถานตรวจสภาพรถเอกชน
หรือว่าเรียกว่าตรอที่จังหวัดนครราชศรีมาแล้วมีการเข้าใจผิดกัน
รถคันหนึ่งเข้าไปช่องขวาแล้วเข้าผิดก็เลยถอยแล้วไปเข้าช่องซ้าย
คนที่ต่อช่องซ้ายอยู่นึกว่าคันนี้ไปแซงเขา
เลยเอาปืนไปขู่เขาโมโหที่เขาไปแซงภาพเหตุการณ์นี้
แล้วคนที่ไปขู่เนี่ยใส่ชุดกากีเป็นข้าราชการมาทราบภายหลังเป็นถึงรองผอโรงเรียน

มันเหมือนอาวุธสงครามเหมือนกันนะปืนยาวขนาดนี้
ถือแบบนี้ไปขู่รถคันหน้าเหมือนไปแซงเขาเขาโมโหผู้ชายคนนี้ขับฟอร์จูเนอร์สีขาวมาสักพักหนึ่งก็เดินกลับไปเอาอาวุธที่ถือมาไปใส่ที่รถเหมือนเดิมตรวจสอบประวัติไปตรวจสอบ
ประวัติมาเป็นถึงรองผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมาชื่อจริงคือไอศูนย์ปิยธรนามสกุลจุธาธรรมนะฮะ
ที่เห็นเนี่ยมันเหมือนปืนใช่ไหมมันคือปืนปลอมนะฮะ
เขาถือไปขู่คู่กรณีหลังจากมีปากเสียงกันเพราะเข้าใจผิด
ว่ารถคันหน้าเนี่ยลัดคิวเขาในการไปตรวจสภาพรถเขาต่อรอนานแล้ว

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ศูนย์ตรวจสภาพรถยนต์แห่งหนึ่งที่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ทีนี้ไปสอบถามพนักงานซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ชื่อว่าวิศนุอายุสามสิบปี
เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่สิบที่ผ่านมา
ตอนนั้นมีลูกค้าสองคนสองคันไปจอดรอตรวจสภาพรถ
รายแรกเป็นผู้ชายวัยกลางคนขับกระบะอีซูซูไปเข้าช่องขวา
แล้วมันเข้าผิดเพราะช่องนั้นไม่ได้เปิดให้บริการ
ก็เลยให้ถอยไปเข้าช่องซ้าย
ซึ่งเขาก็มาก่อนอย่างถูกต้องแล้ว
แต่ว่ารองผอคนนี้เข้าใจว่ารถคันนั้นเนี่ยไปแซงคิว
ก็เลยเอาอาวุธอันนี้ไปยืนถกเถียงกันสิบนาที
แล้วก็เอาอาวุธไปข่มขู่ด้วยตามที่ปรากฏในคลิปเลย
ไปฟังเสียงพนักงานหน่อยนะครับ เขาไม่ได้แซงคิวครับเข้ามาก่อนเพียงแต่ว่าเขาเข้าผิดช่องเฉยๆเข้าไม่ถูกช่อง เขาเลยจะกลับไปเข้า
จนคันหลังเขาก็ไปหยิบปืนมา

หลังจากเกิดเหตุก็มีการโทรแจ้งตำรวจสพโชคชัยกันไปนะฮะ
ตำรวจมาถึงก็ไกลเกลี่ยนะฮะ
ทีนี้ไอ้สิ่งที่เขาถือเนี่ย

มันคือพินที่ทำมาจากไม้
แต่รูปแบบของพินนั้นมันกลายเป็นรูปแบบของปืน

มันเป็นเรื่องของคล้ายกับปืน

สุดท้ายยอมรับว่ามันคือพินครับ

ก็เลยถือไปแกล้งว่าเป็นปืนไปขู่เขา

มันดีดได้อะทำเรียนแบบขึ้นมาแหละ
แต่จริงผิดกฎหมายนะ ทำเหมือนปืนไปหน่อยเนอะ

เพราะว่าไปข่มขู่ให้คนกลัว

ล่าสุดตำรวจนำตัวรองผอคนนี้ไปส่งฟ้องต่อสารแล้ว
โดนข้อหาข่มขู่ผู้อื่นให้ตกใจกลัว
มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วต้นสังกัดเองนะฮะก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
มัธยมศึกษาเขตสามสิบเอ็ดตั้งกรรมการสอบเอาผิดทางวินัย
ทีนี้เราตรวจสอบข้อมูลนะชื่อนี้พอไปคีย์ในโอ้โหในระบบนะคุณ
ในโซเชียลก็ตามทีห้าปีย้อนหลังเนี่ย
รองผอคนนี้เคยใช้มือไปตบหัวเด็กนักเรียนชั้นมห้ามาแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วตบหนักมากครั้งนั้นเป็นข่าวไปแล้วด้วยเนี่ยคลิปนี้เลย
จำได้ใช่ไหมเราเคยอ่านไปเหมือนกันแหละ นะตอนนั้นโดน ค่ะ
ต้นสังกัดสั่งย้ายแล้วมาเป็นรองผอโรงเรียนนี้แหละ

แล้วก็มาเกิดเรื่องคือเอาไอ้พินปลอมปืนปลอมไปข่มขู่เขาอีกอะไรแบบนี้
เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าล่าสุดนั้นโดนสอบวินัยจะมีบทลงโทษอย่างไรนะครับ